ใครที่เคยประทับใจกับละครเรื่องนี้
รวมไปถึงคอละครเวทีไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
และสำหรับนักแสดงของเรื่องอย่างหนุ่มชายชาตโยโดมค่ะ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ออกอาการปลื้มสุดเลย
หลังจากที่ภรรยาสาวสวยอย่างวิกกี้สุธิสา
เปิดไฟเขียวให้กับการปั๊มทายาทคนแรกแล้วค่ะ
หลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาประมาณสี่ปีนะคะ
ล่าสุดคู่รักนักแสดงชายชาตโยดมและวิกกี้สุนิสา
ก็พร้อมจะมีเบบีให้แฟนได้แหละได้เห็นกันแล้ว

ตอนนี้ค่ะภรรยาได้ให้ไฟเขียวในการปั๊มทายาทคนแรกแล้ว
ซึ่งเมื่อเจ้าตัวทราบก็ดีใจจนน้ำตาไหลเลย
โดยตอนนี้นะคะมีไปปรึกษาแพทย์และจะลองด้วยวิธีธรรมชาติก่อน

จะได้เป็นว่าที่คุณพ่อมือใหม่อีกคนแล้วค่ะ

น่าจะปีนี้จะเป็นช่วงที่เริ่มเคลียร์งานอะไรไม่ทันแล้วครับ
ถ้ากี้เขาโอเคปั๊บใจก็ต้องทำเดี๋ยวนี้เลย
อยู่ดีวันหนึ่งเขาก็บอกขึ้นมาว่าเออน่าจะพร้อมแล้วล่ะ

คุณหมอบอกว่า ทุกอย่างพร้อมคือร่างกายของทั้งชายของกี้จริงๆก็พร้อมแล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็ลองแบบธรรมชาติไปก่อนก็ได้ ไปลุ้นกันขอบเวทีเลยครับพร้อมมากครับก็เดี๋ยวจะไม่ทำให้ผิดหวังเลย